ตอนเช้าเอารถไปเติมแก๊สแก๊สรั่ว
ตอนเย็นจอดรถเอาไว้ต้นไม้ล้มทับใส่
แบบที่คุณผู้ชมเห็นในเบรกที่แล้วอะ

ทำไมพูดภาษาบ้านซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้
ต้องทำบุญหรือว่าต้องระวังเรื่องของลมพายุเนี่ย

แต่ตอนนี้ต้องให้พี่กู้ภัยมาช่วยก่อนนะคะ
โดยทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเขาบอกว่า
มีต้นไม้เนี่ยนะคะมันโดนลมพายุพัดแล้วก็หักโค้นทับรถยนต์
รวมถึงสายไฟฟ้าหน้าบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย
ที่อยู่ในหมู่บ้านบุรพาแหลนด์ทางปภพื้นที่ก็ไปช่วยเหลือนะคะ
ไปถึงก็เจอต้นสะดาวสูงใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมมันหักโค้น
ล้มทับรถเก๋งทะเบียนคอระคังผอพึ่งสี่ห้าสี่แปดกรุงเทพมหานคร

กิ่งไม้ก็ยังพาดเสาไฟเสียหายอีกเหมือนกัน
ส่วนเจ้าของรถก็คือนายสุรพบคำพักดีอายุสามสิบเอ็ดปี
เขามีอาชีพเป็นพนักงานทดสอบสัญญาณโทรศัพท์ค่ายดังค่ายหนึ่ง
ก็ยืนดูรถด้วยความเศร้าใจตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ช่วยในการตัดต้นไม้ออกไปได้ก็เคลื่อนของต่างออกไปนะคะ

ทีมข่าวสอบถามผู้เสียหายนายสุรพบนี่นะคะ
เขาบอกว่าตลอดทั้งวันไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่ตอนเช้าเมื่อวานแล้วนะคะ
ขับรถไปเติมแก๊สปรากฏแก๊สรั่ว
ก็ขับรถกลับบ้านมาตกเย็นไปดูอีกทีนึงเห็นต้นไม้ล้มใส่รถแบบนี้แล้วนะคะ
ปรากฏว่าโอ้โหเสียหายเลยค่ะทั้งเสียใจทั้งตกใจด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากดวงหรือเปล่าเรียกว่าดวงซวยนะ
ดูคือธรรมชาติอย่างที่บอกไปช่วงนี้เนอะ
เพราะว่าหลายพื้นที่มีฝนตกนะฮะแล้วก็มีลมแรงด้วย

ถูกค่ะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้อยู่สักพักนะวันสองวันในระยะนี้เลย
จะเดินทางดูแลดีส่วนท่านนี้ก็อาจจะต้องทำบุญหน่อยแล้วกัน
แล้วก็สี่ห้าสี่แปดเลขทะเบียนเขา
ผมเหลือบผมตาดีนี่วันที่เท่าไหร่เองวันที่สี่เอง